เดินไปหน้าตึก
อุปกรณ์ด้วย อันนี้มา
แรก ยกเลยพี่
มันจะยกไปข้างตึก เพื่อไปต่อตรง

มี ยังมีกล้อง ตรงนี้ก็
เกือบ เกือบ เรียน

นั่ง

เดี๋ยวจะไปต่อตรงตรงนั้นนะครับ
เปลี่ยนขึ้นมา

มาเนี่ยตรงเนี้ยค่ะ ใช่ มันกล้องวงจรปิดดูมันเดินไปจากทางนี้ อะเดินเข้ามาชี้เลย ชี้
แล้วมันก็ลงไปฝั่งนู้นลงไป ชี้ชี้ตรงนี้ให้หน่อยที่ที่มันยกอะ มันเข็นขึ้นไปจอดตรงนู้นอะ เนี่ย อยู่ตรงนี้ ซูเมอร์เอ็กซ์สีม่วง อ๋อ ที่ที่ ลองลอง และคันน้อง รุ่นอะไรฮะ
แต่หนูไม่รู้อันนี้หนูไม่รู้ว่าเขาใช้สายอะไรกับสายอะไรไปต่อกัน
เก้าแปดค่ะ สี่เจ็ดสาม แล้วตอนแรกยังไม่ได้นอนไว้แต่ว่ารถอะยังไม่หาย แล้วแฟนหนูว่ากำลังจะนอนพอปิดไฟปุ๊บ สักพักหนึ่งประมาณ
ไม่มีสายอะไรกับสายอะไรไปต่อ